เขาบอกว่างงกันทั้งเทศบาลเลยนะครับ
เพราะว่าอยู่มีโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งเนี่ย
ลงจากรถแท็กซี่เพราะเอารถแท็กซี่มาจอดไว้ตรงนั้น
แล้วก็ไปเที่ยวเจาะยางรถคนอื่น

คำถามคือเขาไปโกรธคันอื่นที่ไปเจาะยาง
คันอื่นไปทำอะไรโชเฟอร์คนนี้ถึงต้องมาเจาะยางแบบนี้
ทำไปเพื่อทำทำไมนะฮะเนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลบางม่วงนะครับ
นนทบุรีสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ขณะคนขับรถแท็กซี่สีเหลืองไม่ทราบทะเบียนชัดเจน

น่าจะสักประมาณเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
มาจอดแท็กซี่ไว้ด้านข้างของโรงจอดรถภายในอาคารของเทศบาล
หลังจากนั้นคนขับแท็กซี่เดินตรงไปที่รถที่จอดอยู่
รถคันอื่นเนี่ยฮะเห็นไหมเขาเดินเหมือนสำรวจตรวจสอบนะครับ
แล้วเขาก็นี่คุณเอาเหล็กแหลมที่เตรียมมาเนี่ย
แทงไปที่ยางรถที่จอดอยู่จนได้รับความเสียหายทั้งหมดห้าคัน
ก่อนที่เขาเองจะกลับไปที่รถแท็กซี่ของเขา
แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดรถแท็กซี่
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานั่งพักอะไรนิดหน่อยนะฮะ
แต่ตอนนั้นเห็นไหมที่วงกลมคือเขาเดินไปเจาะยางของรถคันอื่น
รถคันที่เสียหายมีห้าคัน
ล้อหลังขวาถูกเจาะไปหนึ่งคันเออหนึ่งล้อ
รถคันที่สองเป็นของนางสาวพนวดีวงเปี่ยมเป็นรถมีร่าสีขาว

ล้อซ้ายเนี่ยโดนไปหนึ่งล้อนะฮะ

แล้วก็รถอีกคันเป็นของใครรู้ไหมคุณ
ของรองนายกเทศมนตรี เทศบาลบางม่วง

รองนายกเป็นผู้หญิงฮะนางสาวนิทาประเสริฐนะฮะ

เช้าเมื่อวานนี้ก็ขับรถมาทำงานปกติฮะ
แล้วก็เอามาจอดรถไว้ตรงจุดจอดรถประจำตำแหน่ง
ขึ้นไปทำงานแล้วก็ลงมาที่รถจะออกไปทำงานที่ชุมชน
ปรากฏโอ้โหอย่างแบนแต๊ะเลย
งงสิฮะก็เรียกเจ้าหน้าที่มาดู
แล้วก็เห็นรถคันอื่นก็ยางแบนแต๊ะเหมือนกัน
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิด
เมื่อเปิดดูก็พบเนี่ยแหละฮะภาพที่แท็กซี่คนดังกล่าวเนี่ยเป็นผู้ลงมือก่อเหตุนะครับ
กำลังจะขึ้นรถนะคะกำลังจะขึ้นรถพอดีน้องต่ายเนี่ยค่ะเขาบอก
ลองยางยางยางทำไมแบน
นนะคะก็ดูก็ขับไม่ได้แล้วก็ดู
ดูมาทั้งสี่ล้อเลยแล้วไป
ดูของเขาอ้าวของเขาก็โดน อ่า
โดนไปทั้งสี่ล้อเลยนะครับ

บอกว่าตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบางใหญ่
เพื่อให้ช่วยติดตามตัวคนขับแท็กซี่มาดำเนินคดีนะครับ
เพราะไม่รู้ว่าเขาทำไปเพราะอะไร
รถทั้งหมดที่จอดอยู่คือจอดอยู่ในโรงจอด
ไม่ได้ไปกีดขวางทางใครหรือทำให้ใครเดือดร้อนเลยนะครับ
แล้วอยู่พี่แท็กซี่มาทำอะไรก็ไม่รู้
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารถแท็กซี่คนนี้
คือเขาอาจจะมาส่งผู้โดยสารที่เหมามา

พอจะไปจอดไม่ใช่ตรงนี้นะ
จะไปจอดก่อนหน้านี้แล้วก็โดนไล่ไม่ให้จอด

ทีนี้พอมาจอดตรงนี้ได้ก็เลยมาก่อเหตุ
ไม่ก็แค้นใจบอกว่าแหมที่รถเราเนี่ยไล่นะเราไม่มีที่จอดเลย
ที่รถพวกนี้จอดในโรงจอดรถสบายเลย
แค้นแค้น ก็ไม่รู้ไงไม่รู้ต้องตรวจสอบ
แต่ว่าที่น่ากังวลคืออะไรคุณสืบสกุล
คือเขามีเหล็กแหลมคือหยิบออกมาจากเอว

แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าขับรถแล้วมีผู้โดยสาร
เราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นมันจะกลายมาเป็นอาวุธต่อไป
คือรองนายกเทศบาลก็เตือนไปถึงคนที่เป็นผู้โดยสารด้วยนะ
ถ้าเจอคนขับรถแท็กซี่ที่มีลักษณะอาการแบบนี้